คุณผู้ชมคะมาดูการแถลงของสบคหน่อยค่ะ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสองราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งรายนะคะ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคแถลงผู้ป่วยใหม่สองรายค่ะ
รายนี้รายหนึ่งก็คือเป็นหญิงชาวจีนอายุสี่สิบหกปี
เป็นภรรยาของผู้ป่วยชาวอิตาลี
แล้วก็เดินทางมาที่ภูเก็ตที่ประเทศไทยเนี่ย
พร้อมกับครอบครัวห้าคนตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคม
พอวันที่สามสิบมีนาคมก็มาพักที่ตำบลเชิงทะเล

พฤษภาคมตรวจพบเชื้อ
แต่การตรวจพบเชื้อไม่มีอาการป่วยเลยนะคะ
ส่วนอีกรายหนึ่งก็เป็นผู้หญิงไทยอายุห้าสิบห้าปี
เป็นพนักงานนวดที่เดินทางกลับมาจากประเทศรัสเซีย
เมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคม
แล้วก็เข้ากักตัวที่สถานที่กักตัวของรัฐที่จังหวัดชนบุรี
มาตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม

แปลว่าสองรายที่พบนี้เขาไม่แสดงอาการอะไรนะคะ
ส่วนผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นวันนี้
มีเจ็ดรายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
เป็นหญิงไทยอายุหกสิบแปดปีนะคะ
ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดชุมพร
ก็มีโรคประจำตัวคือความดันสูงเบาหวาน
แล้วก็เป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย
แล้วก็มาตรวจพบเชื้อนะคะ
คือตรวจพบเชื้อยืนยันวันที่สิบสี่เมษายน

ก็เสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในบ้านเราตอนนี้เนี่ย
อยู่ที่ สามพันสี่สิบสอง ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ราย
แล้วก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอีกห้าสิบเจ็ดราย
ตัวเลข ห้าสิบเจ็ด เนี่ยตัวเลขนี้
เท่ากับผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเราก็ห้าสิบเจ็ดรายเหมือนกันนะคะ
โดยคุณหมอทวีสินก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ระยะหลังพบผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการป่วยมากขึ้น
ทีนี้กระทรวงสาธารณสุขเองก็จะต้องศึกษาต่อไป
และได้พูดถึงเคสของชายไทยอายุเจ็ดสิบสองปี
ที่ไปตัดผมแถวประชาชื่น
นะคะแล้วก็รับประทานอาหารในร้าน
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมกรมควบคุมโรค
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
พบว่าทั้งร้านอาหารทั้งร้านตัดผม
ก็ทำตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างครบถ้วน
ก็มั่นใจได้ค่ะว่าเชื้อไม่มีการแพร่ในสองสถานที่
แต่เพื่อความมั่นใจก็จะนำตัวคนสัมผัสใกล้ชิด
คือพนักงานของทั้งสองร้านไปกักตัว สิบสี่ วัน
แล้วนอกจากนั้นผู้ชายคนนี้

โรงพยาบาลของรัฐแล้วก็โรงพยาบาลของเอกชน
คือไล่เรียงเป็นไทม์ไลน์มาเลยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรื่องนี้ก็ต้องไปขยายผลต่อ
ส่วนเรื่องของคนที่ไปใช้บริการ
ในร้านอาหารหรือว่าร้านตัดผม

ไทม์ไลน์ที่โฆษกสบคออกมาชี้แจง
ถ้าเกิดไม่มั่นใจสามารถไปแสดงตัว
แล้วก็ขอตรวจเชื้อได้เลยโดยที่ไม่เสียค่าบริการอะไรนะคะ